แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาหนึ่งต่อสามเซตนะครับ

สหรัฐเล่นกันได้สมศักดิ์ศรีเป็นมือหนึ่งของโลกนะครับ
แม้ทีมชาติไทยจะแพ้แต่โดยรวมก็ทำตามมาตรฐาน
เช่นกันต้องขอบคุณสตาร์ฟโค้ดที่ทำงานอย่างหนักนะครับ

ที่ต้องบอกว่ารับมือกับทีมระดับโลกได้อย่างดี
จากนี้จะนำข้อผิดพลาดไปปรับปรุง
ต่อสำหรับในสนามที่สามต่อไป
นะครับอย่างไรก็ตามจากความพ่ายแพ้ดังกล่าว
ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยมี สองร้อยห้า คะแนน
รั้งอันดับสิบสี่ของโลกเช่นเดิม
ส่วนสหรัฐอเมริกามีเพิ่มเป็นสามร้อยเก้าสิบสามคะแนน
ลังอันดับหนึ่งของโลกต่อไป
นอกจากนี้เฟซบุ๊คอย่างเป็นทางการ
วอเล็กบอลเนชั่นลีกก็มีการโพสต์คลิป
ท่าเปิดตัวของนักวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
โดยเฉพาะช็อตเด็ดของบุ๋มบิ๋มชัชวอนโมกศรีนะครับ
พร้อมให้แคปชั่นว่าชัชชุออนเปิดตัวได้สนุกมากนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันน่ารักนะครับ
ก่อนการแข่งขันที่มักจะได้เห็นจากทีมชาติไทยอยู่เสมอ

จะแข่งขันที่บังกาเลียนะครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายน

โดยเกมแรกนักตบลูกยางสาวไทย
จะพบกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเก้า
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็ตามเวลาประเทศไทยนะครับ